ให้แม่เยือนขยับเข้าให้แม่เยือนขยับ โอมสิทธิเท้าฟื้
คนรักคนเมตตา นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรร

ไม่ทราบว่าเมื่อกี้เห็นตัวอะไรแว๊บ
หนูไม่เห็นนะสิพี่เห็นเต็มเลย

สวัสดีครับสวัสดีค่ะ

รถ มหา สนุ ก รถมหาสนุก
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เมืองสุพรรณเมืองที่น่ารัก
ผู้คนก็น่ารักสำเนียงเนอ
ก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
ที่สำคัญเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ

รวมไปถึงศิลปะวัฒนธรรม

สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ

วันนี้ไป ไปไหว้มาแล้วใช่มีมังกรตัวใหญ่เลยนะคะแล้วก็ตลาดร้อยปีสามชุกต้องมา ครับผม

ตลาดร้อยปีเนี่ยมีอาหารให้แบบได้ทานกันเต็มไปหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นสาลี่เนาะสุพรรณเขาก็ดังสาลี่

นี่ก็คือสถานที่ที่คนสุพรรณและคนไทยเราให้ความเคารพและนับถือมาก
นี่คือวัดป่าเลไลครับผมส่วนใหญ่และคนมาที่นี่ไม่พลาดครับมาสุพรรณต้องไปกราบหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลครับ
พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองสุพรรณ ถ้าใครมีโอกาสมาสุพรรณอย่าลืมแวะมาสักการะนะครับหลวงพ่อโตวัดป่าเรไรครับผม ค่ะ ค่ะ
วันนี้มาแล้วก็ต้องมีดารามา
โอ้โหวันนี้ตัวจี๊ดทุกคน
ดารามหาสนุกของเราสามคนนะครับขอต้อนรับเลยคุณตั๊กบริบูรณ์คุณน้ำหวานซาซ่าและคุณป๋องกพล
ร เมื่อกี้โทษนะ เมื่อกี้ตอนเปิดรายการคุณใช่ไหม ครับ ครับผม

ฮะโอ้สุดท้ายนี้ต้องบอกเลยว่าชอบจริงๆครับ
อ่าฮะชอบอะไรบ้างชอบอะไรบ้าง
สิ่งที่ผมจะชอบเลยนะฮะก็คือวัดป่าเลไลครับ

เพราะว่าละครที่จะ on air ปีหน้าเนี่ยต้องพูดภาษาสุพรรณ

เคยเล่นละครพูดไปพูดมากลายเป็นหมอนพระประแดง

ใช่มันคล้ายๆกันอยู่

ก็สุพรรณก็มีโอกาสก็แวะเวียนมาบ้างครับ
ส่วนมากถ้ามาสุพรรณก็ต้องซื้อซื้อขนมสาลี่

แน่ใจ แน่ใจ ครับผม ฮะ ไม่แน่ใจ

วันนี้นะครับทั้งสามคนจะต้องมาดูกันนะครับ

เชิญดารามหาสนุกของเราเข้าประจำที่ครับ ทางนี้พี่ป๋อง
รถมหาสนุก สีสันมันดู

จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

ให้ถูกต้อง ถ้าทายถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน
เพื่อนำไปสะสมกับคะแนนในรอบ
ปริศนามหาสนุกต่อไป

เป็นเรื่องของคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

บุคคล บุคคลคนนี้ทำไมคะ
เธอเป็นคนที่มีชื่อเสียง

เพราะภายในไม่กี่ชั่วโมง
มียอดวิวสูงถึงสิบห้าล้านวิว

แต่แน่เธอเป็นคนสุพรรณนี่แหละ
พบกับบุคคลมหาสนุกในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ

เธอทำอะไรได้ถึงมียอดวิว
สูงถึง สิบห้า ล้านวิว
ใช่ และถ้าดารามหาสนุกคนไหนตอบถูก
สามารถเก็บสะสมคะแนนไปได้หนึ่งคะแนนไว้ก่อนเลย
เอ้ามาฟังกันนะครับ

ค่ะ อ่า

หรือสามเป็นหมอทำขวัญนาคครับ
คือวิเคราะห์จากการแต่งตัวเนอะ ใช่

ชอบตีฉิ่ง หมอทำขวัญนาค ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ ใช่ ก็ดูกับเข้ากับการแต่งตัวเขาดีเนาะ คุณตั๊กล่ะครับ เก่ง เออ
มากครับ ยัง เดายาก เดายากเดายาก เดายาก อ้าว วันนี้คำถาม
ของเราเดี๋ยวทุกคนจะต้องตอบแล้วนะครับ บุคคลคนนี้ เธอทำอะไรถึงได้มีคนติด ค่ะ
โยกครับ
ข้อหนึ่งข้อสองหรือข้อสามถ้าพร้อมแล้ว ยกครับ โอ้โ ห เอกฉันท์มากตี ฉิ่ง โอ้โ หทั้งสามคนตอบว่าตีฉิ่ง นะครับ
มาถามน้องกันเลยดีกว่า ค่ะ
น้องดัง สิบห้า ล้านวิวเนี่ยภายในค่ำคืน จาก

เพราะฉะนั้นทั้งสามคนสะสมไปได้คนละหนึ่งคะแนน

มันเกิดจากการที่หนูเป็นเป็นนักร้องเป็นนักดนตรี

เขาจริงๆมาเล่นกับดนตรีสากล
ใช่ค่ะ ในช่วงอะสามช่า
ทุกคนรู้สนุกสนุกในช่วงสามช่า
ทีนี้หนูกลัวการที่แบบว่า

จนกระทั่งออกมามาเที่ยวกับเพื่อนอย่างนี้ค่ะ

ในช่วงข้ามคืนเลยเหรอ ค่ะ

นักร้องสมัยนี้ยังไม่ได้เลยนะ เจ็ด ชั่วโมง อุ้ย อุ้ยแต่

ได้ไหม อ่า ได้ค่ะ

โอ้ โห
เยี่ยมค่ะ
คุณผู้ชมครับ น้องแนทสาวน่ารักแห่งเมืองสุพรรณบุรีผู้นี้
โด่งดังจากคลิปการตีฉิ่งที่ดูสนุกสนาน

ทะลุ สิบห้า ล้านวิวภายในเวลา เจ็ด ชั่วโมง
เป็นปรากฏการณ์ที่เธอเองก็บอกว่าตกใจเหมือนกัน
เธอเล่าว่าคุณพ่อของเธอเป็นนักดนตรีไทย

วันหนึ่งเธอไปแสดงดนตรีรู้สึกสนุก
ก็เลยเอาฉิ่งออกมาตีปรากฏว่าคนดูชื่นชอบ
กลายเป็นคลิปที่ดูสนุกสนานน่ารักอย่างที่เห็น
นี่แหละครับ แม้จะเป็นสิ่งเล็ก ๆ ที่เรียกว่าฉิ่ง

สำหรับสาวน่ารักของเราน้องแนทนะครับ
แล้วก็ขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะครับ

ปริศนามหาสนุกของเราเป็นใคร

มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตู้

พี่โน่คุณบอกน้องคุณบอกลูกคุณหน่อยนะ

หูดำ
เมื่อเราพูดถึงสุพรรณบุรี

ยังเป็นแหล่งของเสียงเพลง

ใครเก่งเขาก็จะเรียกว่าพ่อเพลงแม่เพลงกันถูกไหม
คนสุพรรณมีวิถีที่ใกล้ชิดกับ เสียง
เพลงพื้นบ้านเนี่ยค่อนข้างมาก
เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนสุพรรณเลยก็ว่าได้

จริงครับ โอ้โ ห ใช่ เลือดสุพรรณ เอ้ยมาด้วย กัน พันเออ ไปด้วยกัน มาด้วยกันเลือดสุพรรณ เอ้ย ช่วงจับผิดมหาสนุก
ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องจับผิด

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ
แต่อาจจะจริงหรือหลอกก็ต้องคอยจับผิดกันดู
ว่าในรอบนี้ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
มาพบกับปริศนามหาสนุกของเราทั้งสามท่านเลยครับ
โอ้โห สวัสดี ค่ะอ้าวชุดไทยอีกแล้ว

ชื่อนายพัชรพลพำขุนทศครับ
น้องออฟทำอะไรครับทำอะไรอยู่ครับ

หมายเลขสองครับแนะนำตัวเองครับ
สวัสดีครับ ผมศักดา ตะครับ
คุณตะเป็นเซียนพระสุพรรณครับ

ว้า โอ้ย

ผมมีเวลาให้สามนาที ใน การถามครับผมสาม นาที
อยากถามอะไรถามถามได้เลยครับ
เชิญครับ เบอร์สามครับ มีแฟนยังครับผม อุ้ย ยังไม่มีค่ะ ยัง โสดอยู่นะ พี่โน่ คุณบอกน้องคุณบอกลูกคุณหน่อยนะหมกมุ่นเรื่องแบบนี้ หูดำครับลูกผม หนูถามเบอร์สามค่ะ อยากให้แบบว่าแนะนำตัวแบบนิด
แบบ นางงามใช่ไหมคะได้ ค่ะ บุรีอะค่ะ ใช่แบบ นางงาม

รมิดาสุพิทักษ์มิสแกรนด์สุพรรณบุรี เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เลย ค่ะพี่ป๋อง ผมอยากให้หมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองนะฮะแนะนำตัวแบบ
ยังไม่มีค่ะ
ผมนายพัชรพลพำคุณทศ
มาจากจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ได้ สำเนียงใต้ เบอร์สองครับเชิญฮะ สวัสดีครับผมนายศักดาทุบแก้ว

ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเขามีสัตว์น้ำอะไรแบบดังๆบ้าง เบอร์ไหนครับ
เอาเบอร์หนึ่งก่อน ปลาช่อนป่ะครับ ปลาช่อนปลาช่อนหรือเปล่าครับ ปลาช่อน สิงห์บุรีลูก แม่ ปลาช่อนสิงห์บุรี อ่า ปลาม้าไม่ใช่ ปลาม้าครับ ปลาม้า ปลาม้า เบอร์เบอร์สาม
ปลาม้าค่ะ ไอ้ก๊อปปี้มา สุดฤทธิ์

พระจริงกับพระเก๊เนี่ย

พระจริงเดินบิณฑบาตได้ครับ

เพลงอีแซวเนี่ยแซวใคร อ่า

แตวกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงครับ
เอาไว้ร้องจีบกันเกี้ยวพาราสีกัน

พูดถึงประเพณีของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
ช่วยบอกมาหน่อยว่ามีประเพณีใดบ้าง

ที่โดดเด่นของสุพรรณบุรี
ก็จะมีประเพณีทิ้งกระจาดสุพรรณบุรีค่ะ

ที่แบบขึ้นชื่อแล้วก็คนมาเที่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อะขอถามเบอร์สองบ้างแล้วกัน
ฉายาของคุณในวงการพระ
ระ อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี ใช่ครับ อ๋อแถว

สามชุก อยู่ อำเภอสามชุก อ๋อ สามชุก โอเคโอเค
อยากรู้ว่าบ้านน้องเอมใช่ไหมคะ
อยู่อำเภออะไรคะ

อำเภอสองพี่น้องนี้มีแบบว่าคนดังๆอยู่กันไหมคะ?
ถ้าเป็นที่รู้จักของคนทั่วๆไปเลยนะคะ
ก็จะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงค่ะ

เป็นยังไง เป็นยังไง

ครับผมพอแล้วครับไม่ให้ถามแล้ว
ยังพอแล้ว

เพื่อเพิ่มเติมให้ผมจะให้เขาคุยถึงอาชีพของเขา

ที่จะยกแผ่นป้ายในรอบนี้

อะเริ่มจากพี่ออฟเลย
ครับก็ทำอาชีพพ่อเพลงพื้นบ้านครับ
ก็จะมีเพลงฉ่อยเพลงอีแตวเพลงเรือเพลงขอทาน
ตัวอย่างตัวอย่างหน่อย เอาตัวอย่างสักเพลงหนึ่งถนัดเพลงอะไร
เอาเพลงขอทานดีกว่าครับ

ลูกนี้เปรียบเหมือนลูกไก่ที่พลัดแม่
ลูกนี้เปรียบเหมือนลูกไก่ที่พลัดแม่
เที่ยวมาลองจอแจอยู่ที่ใต้ถุน
ก็ให้แม่โปรยข้าวสารทำทาน
เอาบุญทำเสียเถิดแม่บน
เอ้ยเลือนเออ เงย โอ้โห

มันดูแบบ คุยเรื่องพระไปเลยลูกพี่

ผมขอแบบเดี๋ยวโชว์รูปพระ

โอเค เริ่มจากหวานเลยลูก

อบหลวงพ่อเอี่ยมวัดดังครับ

อันนี้ไม่น่าจะให้พาเขา อ๋อ

อันนี้หลวงพี่ป๋องมั้งครับ

พอนะ อะ หมายเลข โอเค ใช้ได้ โอเค
หมายเลขสามนางงาม ค่ะ ถ้าในในส่วนของเอมนะคะ
เอ็มอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวดีกว่าค่ะ ของจังหวัดสุพรรณบุรี
ในฐานะที่เราเป็นนางงามแล้วก็ขอเป็นตัวแทน
แนะนำให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ได้มาเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี
คือจริงๆแล้วจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย ส่วนมากแล้วอะถ้าใครไม่มาวัดป่าเลไล
ถือว่ามาไม่ถึง เพราะฉะนั้นเอ็มอยากจะให้ทุกๆคนนะคะ
ใครที่มาเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีเข้ามาสักการะองค์หลวงพ่อโต
วัดป่าเลไลก่อนค่ะ เพื่อจะได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นถ้าใครที่เป็นแบบสายโซเชียลชอบ ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ ค่ะ
เอ็มแนะนำอ่าอุทยานมังกรสวรรค์ค่ะ
ซึ่งภายในอุทยานมังกรสวรรค์เนี่ยจะมีแบบหมู่บ้านเลียนแบบประเทศจีน

ซึ่งมันก็จะมีหลายมุมให้เราถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ตบสุดท้ายเลยนะคะ หาของกินอร่อยๆกันที่ตลาดสามชุกค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนมาเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีเยอะๆนะคะ
เอาละเป๊ะครับทุกคนเป๊ะ ก็ท่องมา ก็ท่องมาก็ต้องเป๊ะดิ ถูกต้องหรือเปล่า

ครับ ไม่ผม คือผมไม่เชื่อไง อุ้ย อ๋อ โอเค อ๋อไม่
เชื่อ เลยนะ ครับ โอเคไม่เชื่อ คน ตอนนี้ทุกคนเทไปทางตะ ผมไม่ เชื่อเลย ไง ทั้ง สามเบอร์เลย
สามชุกหมดเลยเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ คือหวานว่าแบบว่าคือเขาเหมือนสุดอะพี่โน่ตอนเนี้ยในในในความคิดนะคะแต่เดี๋ยวต้องดูต่อไป อ่า

โอเคผมเชื่อว่าเขาอาจจะมีความรู้เรื่องพระ

ยิ่งหมายเลขสามอะเมื่อกี้ยังคุยกับหวานว่า

ขนาดน้องเปาวลียังมีสำเนียงเหน่ออะไรเงี้ยแต่นี่
ไม่มีไม่มีเสียงที่มันออกมาเป็นสำเนียงเหน่อเลยอะ ใช่
ผมก็เลยคิดว่าสามคนนี้ไม่ใช่เลือดสุพรรณเลย

เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังตัดสินไม่ได้ครับ
ช่วงหน้าเรามีความ สามารถ พิเศษของเขาทั้งสามคนความแบบ พิเศษ
จะเกี่ยวข้องกับการเป็นเลือดสุพรรณหรือไม่
ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนพักสักครู่

รายการนะครับมาพบกับโชว์ความสามารถพิเศษ
เหล่าบรรดาปริศนามหาสนุกกันเลยดีกว่าครับ

ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์
เพื่อตัดสินใจทายว่าใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
ในรอบนี้ถ้าตอบถูกเรามีคะแนนให้สองคะแนน
สำหรับโชว์แรกเอ๊จะเกี่ยวกับความเป็นเลือดสุพรรณไหมนะ
แต่ก็เกี่ยวครับเพราะว่าถ้ามันมีพ่อเพลงแม่เพลงแล้ว
อันนี้เกี่ยวแน่ๆ เกี่ยวแน่ๆเกี่ยว
ฟังกันเลยดีกว่ากับโชว์นี้ใช่หรือไม่ใช่ตัดสินใจกันเองนะครับ
กับโชว์เพลงขอทานครับ
โอ้พ่อคุณแม่คุณ ถ้าลูกไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน
ลูกจะไม่มารบกวนพ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีเลย
เออเออเออเงยลูกนี้ยกมือขึ้นสิโลโลด
ลูกนี่ยกมือขึ้น สิโลโลด
ลูกนี่เป็นคนขัดแม่คุณอย่าตัด
ประโยชน์ไปเลยแม่ล่มโพไซ
จงได้โปรด โปรดแล้วจงทำ
เอ่ยทาน
เออเงย
ลูกนี้เป็นง่อยเป็นเปียอีกทั้งเสียค่า
สียขาอีกทั้งหูทั้งตาของลูกก็บอด
จะไปไหนไปไม่รอดแล้วคุณแม่จ๋า
เอาคนละห่อสองห่อให้ลูกได้ห่อผ้า
เอาคนละชามสองชามตามศรัทธา
ลูกรักก็จะได้ลา เอ้ยไป เออเออเออเอย
แจม ก็มีสิทธิ์นะเนี่ยก็มีสิทธิ์นะ
มาถึงโชว์ต่อไปนี่สิครับ ผมว่าโอ้โหตาคนนี้เนี่ยนะ ค่ะ
นอกจากทำให้สองดารามหาสนุกของเราเชื่อว่าเขาเป็นเลือดสุพรรณตัวจริง
โชว์นี้ไม่รู้ ว่าเขาจะเป็นยังไง แต่ชื่อโชว์นี้สุดๆไปเลยครับ อ่า
ค่ะชื่อว่า หลับสนิทสิทธิ์ล่อเป้าครับ
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
เทรนเนอร์มวย
โอ้ยโอ้ย
เออ เออ

เออ

เอ
โอ้โห โหดมาก
มาทาง มวย สุพรรณเลย โหดมากมวยสุ
อะมาถึงโชว์สุดท้าย

ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมา
มาย
ต่อไปมาช่วยลูกชีค
นี้ พ่อปู่ช่วยลูกที อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา
ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าว
ช่วยบรรเทา ความทุกข์ในใจลูกที
วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตา
มีวาสนาโด่งดังกับเขาสักที
ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้
ฝากชี ตัวลูกเป็นศิษย์ สัก คน
มสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี
ให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ
ชื่อเสียงกองฟ้าคนรักมากมายโอ
ให้หน้ากูงามคือดังพระแมน
ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์
ชายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็น หน้ากู ส

เมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้
เมื่อเห็น หน้ากู เพราะมากเพราะ

รายการเราออกอากาศดังแน่
อ้าวนะตอนนี้โชว์จบไปแล้วสามคน

เชิญปริศนาทั้งสามคนขึ้นบนเวทีครับ
โอ้ยยากนะ เป็นไง
พี่ตั๊กดูครบไปแล้วช่วยวิเคราะห์หน่อย
เบอร์หนึ่งผมคิดว่าต้องเป็นเลือดสุพรรณ

กับการร้องเพลงแซวอะไรอย่างนี้
ผมคิดว่า มันน่าจะมาจาก
คนจังหวัดสุพรรณจริง ๆ อะไรแบบนี้ฮะ
ค่ะ ตอนแรกหวานคิดว่าเป็นเบอร์สองเนาะ
หวานคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์
รู้สึกเหมือนได้รู้รู้ความรู้อ่ะค่ะ
อยากได้มีดสักเล่มหนึ่งนะแล้วมากรีดเลือดนะ
ทั้งสามคนเลยนะว่าใครเป็นเลือดสุพรรณนะ

เพราะว่าตอนแรกผมไม่เชื่อว่าทั้งสามคนเป็นเลือดสุพรรณ

ผมว่ามีสิทธิ์ไปได้ว่าสองอะเป็นเทรนเนอร์มวยแน่ๆ

เอ้าต้องตัดสินใจกันแล้วนะครับ
ว่าสามคนนี้ใครคือเลือดสุพรรณตัวจริง

เอา ล่ะ ตอนนี้คะแนนสะสมมีอยู่คนละหนึ่ง คะแนนเหมือนกันหมด อ้า ว คนละหนึ่ง

ถ้ามีคนถูกเป๊ะเนี่ยผ่านเข้ารอบแน่นอนรอบแจ็คพอต

ถ้าอย่างนั้นถึงเวลาเฉลยแล้วเตรียมตัวนะครับ

ใครคือเลือดสุพรรณตัวจริง

โอ้ย
ตัก ตัก สุดยอด

แนนเข้ารอบค่ะ อ้าวถอยหลังมาก่อนนะครับ เอา

เบอร์สองแนะนำตัวเอาจริงเลย

ผมศักดาทบแก้วครับ ชื่อเล่นชื่อตาครับ
ไม่ได้เป็นเซียนพระครับแต่เป็นเทรนเนอร์มวยครับ
สอนออกกำลังกายอยู่ที่ฟิตเน็ตไตไฟท์คลับ

แล้วทำไมรู้เรื่องพระเยอะอะคะเป็นคน

เป็นคนโคราชแต่มาสอนมวยอยู่ที่นี่

มาที่หมายเลข ค่ะ แนะนำตัวเลย หมายเลขสาม เป็นใครมาจากไหน
ค่ะ ชื่อเอมนะคะ นางสาวรมิดาสุพิทักษ์ค่ะ
เป็นคนอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

เป็นนักร้องอิสระค่ะ แล้ว ก็ เป็นนางแบบ นั่นไง อ่าเห็นไหม เป็นน้องร้อง
รับงานนางแบบแต่งหน้านั่นแหละค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะครับปริศนาทั้งสองท่าน
กันครับ โอเค ส่งเลยครับ อ้าว

ซึ่งเป็นเลือดสุพรรณตัวจริงเอาแนะนำตัวเลยครับ ค่ะ

ชื่อจริงชื่อพัชรพลพำคุณทศครับ

แล้วก็ปัจจุบันเป็นข้าราชการ
ครูอยู่โรงเรียนวัดบ่อกุคุรุประชาสั้นอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ทำไมหน่อล่ะ บ้าน
เกิดอยู่ดอนเจดีครับ เออ อยู่ดอนเจดี แล้วอย่างเงี้ยเราจริง ๆ แล้วอาชีพเราเกี่ยวกับเพลงขอทานไหม ดอนเจดี ครับ
ก็มีเกี้ยวครับเราต้องใช้ซ่อนเด็กถ่ายทอดให้เด็ก
ซึ่งปัจจุบันนี้ชุมชนนี้ร้องอยู่แค่ที่เดียวครับ
แล้วก็จะไม่มีแล้วแล้วก็ลองปีละครั้งครับ

เราจะร้องแค่วันออกพรรษาครับ
มีคุณครูอุดมคล่องม่วงเป็นผู้ถ่ายทอดให้

ขออนุญาตเรียกครูนะก็ถ่ายทอดให้เด็กเยอะครับ
ให้เขาซึมซับวัฒนธรรม นะครับพื้นบ้าน ของชาวสุพรรณบุรีเอาไว้นะครับใช่ อนุรักษ์ไว้
แต่วันนี้เรายังได้รับเกียรติจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีใช่ ไหม ค่ะ
เรามีโชว์สุดพิเศษนะคะจากเทศกาลหัวโตอู่ทอง
ซึ่งเป็นการแสดงสร้างสรรค์ด้วย
ถูกต้องครับผมโดยการฟื้นฟูประเพณีดั้งเดิมของชาวอูทอง
แสดงเพื่อสร้างความแปลกใหม่นะครับให้ดูสนุกสนานและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ซึ่งแน่นอนครับเป็นการอนุรักษ์ไม่ให้ประเพณีแต่โบร่ำโบราณ
หรือประเพณีหัวโตเนี่ยของอู่ทองศูนย์หายไป
มาพบกับโชว์พิเศษของเรากันได้เลยครับ

เฮ้เฮ้เฮ้

โดยวิทยาลัยโดยวิทยาลัย

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอเชิญน้องแก้วมารับหัวโตหัวโตหัวโตหัวโตสุพันธ์มาแล้ว
หัวโตสุพันธ์มาแล้วขอเชิญน้องแก้วมารับหัวโตตาลาลา
ร้อยร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

หัวโตไม่ได้กินข้าวกินแต่นับแล้วอดข้าวหัวโตตาลาลา
รักหัวโตตะละลา หัวโต หัวโต หัวโตไม่ได้กินข้าว หัวโตไม่ได้กินข้าวกินแต่น้ำเปล่าอดข้าวหัวโต หัวโต หัวโต หัวโตไม่ได้กินข้าว หัวโตไม่ได้กินข้าวกินแต่น้ำเปล่าอดข้าวหัวโตตะละลาพโยพระแก้ว
ยาวไปยวบเฮ้ยเฮ้ยยายันเยตะละลาโหย โอ้ น้องจ๊ะน้องจ๊ะน้องจ๋าน้องจ๊ะน้องจ๊ะน้องจ๋ามาเต้นสามชากับพี่หัวโต น้องจ๊ะน้องจ๊ะน้องจ๋าน้องจ๊ะน้อง

กลับเข้าสู่รอบแจ็คพอตกันเลยนะครับ

และสามารถเลือกแผ่นป้ายได้
จาก สิบสอง แผ่นป้ายดังต่อไปนี้ครับ

กับ ห้า แผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุก

ถ้าชนะจะได้ป้ายละ หนึ่งหมื่น บาท
ถ้าเสมอรับ ห้าพัน บาท ถ้าชนะได้ ห้า ครั้ง รับ
รางวัลแจ็คพอตมหาสนุก หนึ่งแสนบาท เอาล่ะครับและนี่คือห้าแผ่นป้ายนะครับที่ปริศนามหาสนุกตัวจริงของเรา

และนี่ก็คือห้าแผ่นป้ายที่พี่ตั๊กได้เลือกไว้ค่ะ ครับ

ที่อุตส่าห์มาโชว์มาแสดงและมาร่วมสนุกกับเรานะครับ
มีโอกาสได้เจอกันอีกขอบคุณครู มากๆ ครับ ขอบคุณ ค่ะ

เกลาเกลาพร้อมนะเป่ายิง

ชนะ

เบอร์ดี้และเบนเน็ต
เป่ายิงชุบ

โอเค เพชรดีกรี
ลีลาเยอะเหลือเกินไอ้นี่นี่
เป่า ยิงชุบ หนึ่ง

สามหมื่นแล้ว

มาดูแผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ
ผมเอากองสลากพลัสออกมา

ยิงชุบ

วันนี้พี่ตั๊กรับรางวัลกลับบ้านไป

วิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีนะคะ

น่ารักมาก

สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของชาวสุพรรณบุรี
ขอบคุณจังหวัดสุพรรณบุรี
นะครับขอบคุณคนสุพรรณบุรี
ที่น่ารักต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะ

เรามาดูแผ่นป้ายที่เหลือทั้งหมด

อัลเลนิกชนิดเม็ดนะครับ
ค้อนครับ และ Hilux Revo D

โอเค โอเคทีนี้ฝั่งนี้

เอาโฟกัสบ่อยฮะสงสารคนดูครับผม

ข้างรถรถมหาสนุก

สนุก